เอาไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้ผู้โดยสารบนรถทัวร์คันหนึ่งนะฮะแถวแถวขอนแก่นเนี่ย
ต้องแบบแม่เราจะเอายังไงดี เราจะลงหรือไปต่อ รถขับขับไป ค่ะ
โชเฟอร์ฮะจอดรถลุกขึ้นมาทะเลาะกับแฟนสาวที่เป็นพนักงานเก็บเงิน อืม

ไหวไหม ขับรถไปก่อน ขับรถ ขับรถ ไหนไหน อย่ามา
ไหว้ไหม เหมือนกับจะให้ไหว้ค่ะ ผู้โดยสารเขาก็กลัวหมดครับ
บางคนก็ชวนกันลงจากรถนะฮะเกรงว่าถ้าไปต่อนี่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ
ดีนะรถจอดแล้วพี่เขาลุกมานะ อยู่ดีลุกตอนขับอยู่จะทำยังไง
อันนั้นน่ากลัวเกิน เออผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
แล้วเอาไปโพสต์นะฮะเขาก็ให้รายละเอียดบอกว่ารถทัวร์นี้คือรถทัวร์สายขอนแก่นเมืองเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นยี่สิบหกเมษายนนะครับบนถนนสายขอนแก่นเมืองเลย
โนนทองหลางอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ที่เอาคลิปมาโพสต์เพราะเห็นว่าไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวปัญหาส่วนตัว
มาปะปนกับหน้าที่การงานแบบนี้ทั้งคู่เป็นพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสาร
จะเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่แต่ทะเลาะกันแล้วทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
ยังมีผู้โดยสารที่ฝากชีวิตไว้อีกหลายคนก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
วันนี้นายธวัชชัยวิริยจิตหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ชื่อว่านายอนุชิตนามศรีอายุสี่สิบปี ได้แจ้งไปยังบริษัทรถทัวร์
ให้เรียกตัวมานะครับเพื่อชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบนรถทัวร์ที่ตัวเองขับอยู่

ซึ่งนายอนุชิตยอมรับว่า

มันไม่ควรจะเกิดขึ้นระหว่างทำงาน
หลังจากนี้จะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

จึงฝากถึงคนขับรถโดยสารด้วยกัน

คำนึงถึงจิตใจและความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย

ก็สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิด
กับน้องเขาบอกว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิด
ขึ้นอีกนะเพราะว่า มันมี
แล้วก็เพื่อนในสังคมมองเรา
ไม่ดี และมันขาดความเชื่อมั่นใน

ผู้โดยสารพอดี แล้วผมก็ลุกขึ้นไป ให้น้องเขาแบบให้ให้ให้น้องเขาขอโทษนะครับ
นิ่งครับรถจอดสนิทแล้วครับ ได้ล็อกเบรกล็อกปลดเกียร์ว่างสนิท
รถจอดสนิทแล้วครับถึงได้ลุกไป
ช่วงนั้นไม่ได้คิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้น บานปลายขนาดนี้ครับ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องทะเลาะปากเสียงกันนิดหน่อยกับแฟนอย่างนี้ครับ
แต่ว่าในในภาพรวมแล้วก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็รู้ว่ามันไม่ควรนะครับแต่ว่าไม่ได้ทิ้งพวงมาลัยขณะที่รถวิ่ง
หรือว่าขับประมาทแต่อย่างใดแต่ว่าผมก็มีสติ
แต่ผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาไม่ได้กังวลตอนนั้นหรอกเพราะว่ารถมันจอดสนิท
เขากังวลตอนจะไปต่อเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
ส่วนหญิงสาวในคลิปนะครับก็คือพนักงานเก็บเงินเป็นแฟนสาวของโชเฟอร์นะฮะ
อายุสิบแปดปีนะครับ เธอบอกว่านายอนุชิตแฟนนุ่มเนี่ยก็ทำงานอยู่ด้วยกันนี่แหละ
โดย แฟนนุ่มที่เป็นคนขับรถทัวร์เนี่ยได้ค่าจ้างเดือนละ สองพัน บาท
ดูเหมือนน้อยนะแต่ได้ค่าเบี้ยเลี้ยงขับรถเนี่ยเที่ยวละห้าร้อย
ส่วนตัวเองทำหน้าที่เก็บเงินได้เงินค่าจ้างเดือนละสามพัน
แต่เบี้ยเลี้ยงอะได้วันละห้าร้อยอ่าถ้าโชเฟอร์เนี่ยเที่ยวละห้าร้อย
แต่ว่าพนักงานเก็บเงินวันละห้าร้อย
วันเกิดเหตุ รู้ว่าแฟนเนี่ยจะให้เพื่อนยืมเงิน
ก็เลยทักท้วงไปบอกว่าไม่อยากให้ยืมยืมหลายครั้งแล้วไม่ได้คืนสักที
นี่ก็มีภาระครอบครัวกันนะต้องใช้จ่ายกัน
ก็เลยเกิดปากเสียงกันแล้วก็มีเหตุการณ์ทะเลาะกันแบบในคลิปเกิดขึ้นนะครับ
คือวันนั้นแฟนหนูเขาจะเอาตังค์ไปให้เพื่อนยืมแล้วคือมันมีภาระที่บ้านต้องจ่ายนั่นนู่นนี่ไหนจะค่าไหนจะส่งให้ลูกอีกอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยหนูก็เลยไม่พอใจค่ะก็เลยเริ่มมีปากเถียงกันนิดหน่อยค่ะ มาสักพักหนึ่งไม่ได้พูดกัน
พอมาถึงจุดจอดผู้โดยสารตรงนั้น

ก็บอกแล้วค่ะว่าให้นั่งลงให้เงียบให้นั่งลงให้อย่าลุกขึ้นมาให้ขับรถไปต่อ
ก็โมโหเหมือนกันค่ะเขาก็เลยลุกขึ้นมาคุยกับหนู
หนูก็พยายามบอกเขาให้เขานั่งลงเขาก็ไม่ยอมนั่ง
ต่างคนก็ต่างอารมณ์ร้อนกันค่ะ
ก็ที่สุดแล้วนะครับทางบริษัทก็สั่งพักงานทั้งสองคนคนละสิบห้าวันนะฮะ
ส่วนการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายของนายอนุชิตคนขับก็ไม่พบนะครับ
ทางขนส่งก็สั่งปรับทางกฎหมายไปนะครับ
ก็ในความผิดสองข้อแสดงกิริยาหรือส่งเสียงดังด้วยประการใดโดยไม่สมควรปรับ ห้าพัน บาท
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ไม่น้อยนะ แล้วก็มีข้อหาขับรถโดยประมาทและหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลอื่นและทรัพย์สินด้วยนะครับ
อีกห้าพันรวมเป็นหมื่นนึงค่ะ

ทวงคนที่ยืมไปก่อนหน้านั้นดีกว่าที่ยังไม่คืน

ถ้าสำนึกได้ก็ตั้งใจทำงานต่อไป

หมื่นค่ะแล้วก็ต้องเข้าไปอบรมด้วยถูกพักงาน

ก็ต้องใจเย็นแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว